ทีนี้จากงูสิงพาไปดูงูเขียวนะคะไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ
โผล่มาคุณผู้ชมตัวเดียวสี่วันติดแล้วอะ
ให้เจ้าของบ้านเห็นนี่ค่ะค่อยดูกันไปนะนี่

เจ้าของบ้านเขาบอกเขามองออกนะไม่ได้มามือเปล่า
แถมเลขมาให้ด้วยมานอนขดแบบนี้สี่วันติดแล้วนะคะ
บ้านเลขที่สี่สิบหกหมู่หกตำบลบ้านนาม
บ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะลูกชายของเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า

แต่ตอนแรกไม่ทันสังเกตก็เข้าไปใกล้เลย
จนกระทั่งเห็นงูเขียวเนี่ยพังงะตกใจเลย
ก็มันกลมกลืนกับสีของใบไม้ไงฮะ
ตกใจแต่มันไม่กัดนะคะมันนอนขดตัวอยู่อย่างนั้น
แล้วไม่ยอมไปไหนขดตัวอยู่แบบนี้
สี่วันติดแล้วอะมาให้เห็นสี่วันติดแล้วนะคะ
ทีนี้ก็พยายามที่จะปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เออนั่นแหละธรรมชาติเพราะมันคือเห็นไหม ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย ค่ะนั่นแหละค่ะ มันก็อยู่ที่เดิมแหละไม่ต้องเสียเวลามาจับหรอก

เพราะมองไปมองมาเออมันก็ขดเหมือนเป็นเลขนะ
ก็เลยมั่นใจมากว่าให้โชค แน่แน่แน่เลยนะคะ แน่
บอกบ้านเลขที่ไปแล้วเมื่อสักครู่ทะเบียนรถไม่รู้นะ

แต่ทีนี้ของขาดไม่ได้เลยอันนี้เรียกว่าของขาดไม่ได้
เพราะนี่ค่ะคุณผู้ชม
คือแฟนไทยรัฐขอมาเราก็จัดให้นะ
หมอไก่เลขมหาทักษางวด สิบหก กรกฎาคม
ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้ยินเสียงดิฉัน

หน้าจอเราขึ้นให้ชัดแบบนี้แล้วนะคะ

นี่แล้วจะบอกว่าเป็นเลขเดียวกับปูด้วยนะ
พี่ต้น เออใช่ ใช่ไหมพี่ปูเขียน

สถิติของหมอไก่เนี่ยใช่เล่นนะ
ให้ เล่นอยู่นะฮะ ย่อยนะ